ไม่ลงไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม มีเสียวๆเหมือนกันครับผม
ก็เลยเลยใช้วิธีว่าเรามีคนกลางคนหนึ่งก็คือจ้างเป็นเป็นคล้ายๆเป็น wedding planner ครับผมแต่ว่าเป็นคนไทยอะไรเงี้ยเหมือนเป็นตัวกลาง
ช่วยแบบเหมือนเราโยนไอเดียไปใส่คนนี้เพื่อคนนี้จะได้แบบเคลียร์ให้เรา

อันนี้ยังคิดไม่ออกเลยอะแต่ว่าไม่อยากได้พรีเวดดิ้งแบบว่าไปยืนแอคถ่ายในสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ที่บอกว่าแบบไม่เอานะ ก่อนหน้านี้ที่ถ่ายแบบ ใช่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
ก่อน